คุณผู้ชมครับติดตามเหตุสองคนร้ายซ้อนรถจักรยานยนต์
หน่ำยิงอดีตผู้ใหญ่บ้านเมืองตรังเซียนวัวจนเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่กำลังตัดย่าให้วัวชนอยู่
เรื่องต้นตั้งปมความขัดแย้งส่วนตัว
เนื่องจากผู้ตายมีนิสัยพูดจาโผงผางนะครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุริมถนนบ้านโคกวัวหมู่หนึ่ง

พบชาวบ้านนับร้อยกำลังยืนมุงดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกกั้นให้ชาวบ้านออกห่างจากพื้นที่
เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับ
พบศพอยู่ริมถนนในพงหญ้า
ห่างจากผิวถนนลึกลงไปประมาณสองเมตร
สภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
ทราบชื่อก็คือนายสมพงศ์บุญมาอายุหกสิบสี่ปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลนาบินหลา
ภายในมือยังถือเขียวตัดย่าสำหรับตัดย่าวัวอยู่

เพราะว่ามีบาดแผลโดนยิงด้วยอาวุธปืน
ไม่ทราบชนิดและก็ไม่ทราบขนาด
กระสุนเจาะเข้าที่บริเวณเปลือกตาคิ้วขวาหนึ่งนัด
แขนขวาหนึ่งนัดต้นแขนซ้ายอีกสามนัด
บริเวณสีข้างด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด

ไปตรวจสอบอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศูนย์
ญาติผู้ตายที่ร้องไห้กันระงมเลยนะครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นนายสมพงศ์ผู้ตาย
เดินเท้าออกมาจากบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
เพื่อที่จะมาตัดย่าให้วัวชนที่ตัวนายสมชาย
ขออภัยนายสมพงศ์เลี้ยงเอาไว้สองตัว
เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุระหว่างกำลังตัดย่าอยู่นั้น
ได้มีคนร้ายสองคนซ้อนรถไม่ทราบสียี่ห้อและแผ่นป้ายทะเบียน
ปิดบังใบหน้ามิดชิดเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ
เมื่อศพจังหวะขณะที่ผู้ตายกำลังก้มหน้าตัดย่า
จึงกระหน่ำยิงไม่ยั้งใส่ผู้ตายนะครับก่อนที่จะหลบหนีไป
เรื่องต้นตำรวจตั้งประเด็นการสังหารมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
และจากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่พบว่าผู้ตายเป็นคน
ที่พูดจาตรงไปตรงมาและหลังหมดวาระพ้นตำแหน่งของ
ทางด้านเคยเป็นอดีตนะเนาะนะครับก็พ้นตำแหน่งตรงนี้ไป
ก็ยึดอาชีพในการกรีดยางแล้วก็เลี้ยงวัวชน
และยังทำคอกพักวัวชนให้เช่าบริเวณสนามชนวัวนาบินหลาอีกด้วยนะครับ
โดยตำรวจจะเร่งสืบสวนคลี่คลายปมปัญหา
แล้วก็ตามตัวมือปืนมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เพราะว่าผู้ตายเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ